กันดูนะคะสำหรับการชุมนุมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
ครับมาไล่เรียงเหตุการณ์กันหน่อยเป้าหมายสำคัญเนี่ย
ก็เป็นการชุมนุมที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งนะคะเป็นการชุมนุมที่เรียกว่าเป็นคาร์ปาร์คนะคะ
ก็ทั้งคาร์มอบแล้วก็ทั้งไฮปาร์คควบคู่กันไปนี่คือแก่นนำ
ก็ไปตามเส้นทางที่แต่ละกลุ่มกำหนดกันไว้
จุดนัดพบสี่แยกราชประสงค์
ก็คือจะได้เห็นภาพนี้ตั้งแต่เมื่อช่วงบ่าย
นายนัทธวุฒิใส่เกลืออดีตประธานนปชนะคะ
ก็เป็นแก่นนำเคลื่อนออกไปถนนพระรามสี่
มุ่งหน้าไปแยกศรีลม ต่อไปที่แยกพระขนง
ไปที่แยกคลองตัน แล้ววนกลับมาแยกราชประสงค์อีกครั้ง
ตามแผนที่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ ช่วงไหนที่ผ่านโรงพยาบาล
ก็จะมีการขอความร่วมมือกลุ่มผู้ชุมนุมทุกคน
งดบีบแร่นะคะเพราะว่าเขาก็จะบีบแร่กันไปต่อเนื่องตามเส้นทาง
แต่จุดไหนที่เป็นโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะขอความร่วมมือว่าขอเงียบเสียงนะคะ กังวลเรื่องสถานการณ์ไม่พึง
ดังนั้นผมจึงแสดงเจตนาเปิดเผยชัดเจน หลีกเลี่ยงพื้นที่เปราะบางพื้นที่เฝ้าระวังทุกเส้นทาง แล้วพูดคุยกับสื่อมวลชน พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ พูดคุยเรื่องเดียวกัน ทุกอย่างอยู่บนโต๊ะ ไม่มีนอกเกม ไม่มีเล่นใต้โต๊ะเด็ดขาด เดี๋ยวตรงจุดนี้ที่ทางเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือจะมีการสื่อสารยังไงกับมวลชนคะ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายความกับสื่อมวลชน แล้วก็ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่ให้ช่วยอำนวยความ
จราจรด้วย ถ้ามากันแบบนี้ แล้วรวมพลังกันได้สงบแบบนี้
ส่งสัญญาณตรงไปยังประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้
ว่าต้องออกไปผมเชื่อว่าไม่นาน
ชัยชนะจะเป็นของประชาชน
ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ต่อจากนี้เลยนะคะ
จุดนัดพบที่สองก็คืออนุสวรีประชาธิปไตย
มีกลุ่มทะลุฟ้าเป็นแกนหลักนะคะ
มีการแจกแท็กข้อมือสองสี
เพื่อจำแนกกลุ่มอายุของผู้เข้าร่วมกิจกรรม
สีชมพูก็คือจะเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
ส้มคือเป็นเด็กนะคะที่อายุไม่ถึงสิบห้าปี
ให้เด็กแต่ละคนเขียนเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครองไว้ที่แท็กข้อมือด้วย

บุคคลที่อยู่ใกล้จะได้ให้ความช่วยเหลือได้
เส้นทางของกลุ่มนี้ก็คือบีบแตรไปตามถนนปิ่นเกล้าอะค่ะ
เข้าสายใต้เก่าเลี้ยวซ้ายแยกบังพลัด
แล้วก็วนกลับเข้ามาสะพานพระรามเจ็ดตามแผนที่ตรงนี้นะคะ
แล้วก็มาทำกิจกรรมกันอีกครั้งที่อนุสวรีประชาธิปไตย
ตอนหกโมงเย็นก็จะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
บีบแรยาวเพื่อยุติการชุมนุมแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
จุดที่อนุสวรีประชาธิปไตยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โตโต้หัวหน้ากาดวีโว่ที่มาส่งให้กำลังใจเพื่อนเนี่ย
คือตัวเองก็มีคดีเนี่ยนะมาร่วมไม่ได้แค่มาส่งขบวนเฉย
ขบวนคาร์มอฟของรีเดมก็เคลื่อนตัวออกจากอนุสวรีประชาธิปไตย
ไปร่วมขบวนกับกลุ่มทะลุฟ้า
เป้าหมายก็จะไปสมทบกับกลุ่มของบอกกรลายจุดนะคะ
นายสมบัติบุญงามอนงที่ห้าแยกลาดพร้าว
แต่ท้ายที่สุดทั้งรีเดมทั้งวีโว่ก็ไปรวมตัวกันที่สามเหลี่ยมดินแดง
คือสามเหลี่ยมดินแดงภาพสดอยู่ทางจอเล็กขวามือนะคะ
จุดนัดพบที่สามคือจุดของบอกกรลายจุดนะคะ

นัดเจอกันที่วินรถตู้ตรงข้ามอายุทยาพาร์คพระนครศรีอยุธยา
เคลื่อนตัวมาเรื่อยนะคะผ่านเซียรังสิต
มาถนนวิภาวดีรังสิตลงอุโมงแยกเกษตร
เลี้ยวขวาเรียบทางด่วนรามอินทรา
แล้วก็ตัดเข้านวมินมายุติตรงห้าแยกลาดพร้าว
ตลอดทางก็มีคาร์มอบมาสมทบกันเป็นระยะระยะค่ะ
แถวฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตเขาก็มีการไปจอดรถรอกัน
แล้วก็พอผ่านก็เนี่ยสมทบกันเข้าไปสมทบกัน
อีกกลุ่มนึงนะคะนอกเหนือจากสามกลุ่มหลักนี้
อาชีวะพิทักษ์ประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
นำโดยนายธนเดชศรีสงครามก็นัดกันห้าแยกลาดพร้าว
จากลาดพร้าวก็มุ่งหน้าไปรหนึ่งนะคะ
ทีนี้ค่ะกลุ่มต่างเนี่ย เวลามีการเคลื่อนขบวน
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกพร้อมทั้งสังเกตการเป็นระยะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประชุมวางแนวในการดูแลกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยเฉพาะสามเหลี่ยมดินแดงสามเหลี่ยมดินแดงมีตู้คอนเทนเนอร์มาขวางนะคะ
เพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่ที่เป็นโอ้โหยุทธภูมิสำคัญ
การชุมนุมแต่ละครั้งในช่วงหลังเนี่ยก็จะมาหยุดกันที่ตรงนี้
ก็จะมีการปาประทัดมีการขี่รถจักรยานยนต์วนแถวตู้คอนเทนเนอร์
นี่นะคะ วันนี้ผบตรก็ดูแลคาร์ม็อบด้วยตัวเอง อันนี้จุดต่าง
บ้านพักนายกรัฐมนตรีอยู่ที่รหนึ่งดังนั้นสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยมันก็จะเป็นยุทธศาสตร์
โมงเย็นนะคะกลุ่มรถจักรยานยนต์จากแยกราชประสงค์
ประกาศแยกตัวจากกลุ่มของนายนัทธวุฒินะคะก็มารวมตัวที่สามเหลี่ยมดินแดง
ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะฉีดน้ำด้วยนะคะ
ผู้ชุมนุมก็รวมตัวกันค่อนข้างเยอะ
คือช่วงเย็นเนี่ยเราได้เห็นภาพว่า

ทั้งทางฝากฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุม
ทั้งทางฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่นะคะ
เหมือนกับกลุ่มผู้ชุมนุมก็มีการเข้าใจผิดกันเองบ้างเล็กน้อยนะคะ
ก็จนต้องช่วยกันเข้ามาห้าม

ถัดมาเนี่ยตำรวจเอารถจีโน่ค่ะ

แล้วก็ฉีดน้ำลงมาที่กลุ่มผู้ชุมนุม
ภาพนี้นะคะนี่ฉีดน้ำลงมาแบบนี้
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ตอบโต้ด้วยการยิงพลุ
และมีลักษณะของประทัดน่ะนะคะ
โมงเย็นนายนัทธวุฒิสายเกลือ
มาประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย

ยึดสันติอหิงสาขอให้ถอยกลับนะคะ
กิจกรรมสิ้นสุดแล้วไม่อยากให้เกิดการเผชิญหน้านี่คือภาพตอนประกาศหกโมงเย็น
แต่ว่าก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนที่ไปสมทบกันที่สามเหลี่ยมดินแดง
ก็ยังต่อเนื่องมาจนถึงเวลานี้ตามภาพสดภาพขวามือนะคะ
นายนัทธวุฒิบอกว่าก็ขอไปสังเกตการณ์ใกล้ๆแล้วก็ประกาศตลอด
ประกาศต่อเนื่องเป็นระยะระยะว่าให้ถอยกลับนะคะแต่ก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะ
เหมือนที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าตอนนี้มีแค่จุดนี้จุดเดียวตามภาพสดขวามือตรงนี้
ช่วงประมาณหกโมงห้าสิบเกือบเกือบจะทุ่มหนึ่งก็จะมีมวลชนอยู่ที่หน้าปปส.
ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนก็พยายามที่จะกระชับพื้นที่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ทีมข่าวของเราก็รายงานบรรยากาศสดมาอย่างต่อเนื่อง
ก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ไปขอให้มวลชนที่ชุมนุมอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้ฮะ
ได้ยุติการชุมนุมเนี่ยเดี๋ยวจะย้อนไปฟังหน่อยนะครับ คือนาย
นัทธวุฒิ มาตอนที่สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้ว มีการปะทะกัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมตรงนี้นะครับนาย
นัทธวุฒิบอกว่าการชุมนุมในวันนี้ถือว่าได้รับชัยชนะแล้ว
นะครับเพราะว่าเป็นการรวมตัวกันอย่างหนาแน่นนะครับมากัน
เยอะแล้วก็ไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นทั้งที่แยกราชประสงค์ที่
อนุสรีประชาธิปไตยแล้วก็ที่ห้าแยกลาดพร้าว แต่ตรงจุดนี้เป็น
จุดที่ไม่ได้ประกาศว่าจะมีการมารวมตัวชุมนุมแล้วมีการประกาศ
ว่าจะยุติการชุมนุมในเวลา สิบแปดนาฬิกาเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ผู้ชุมนุมตรงนี้
ที่พยายามจะเคลื่อนตัวไปที่หน้าบ้านของนายกเนี่ยได้ทำตามที่บอกกับประชาชนเอาไว้
ก็คือยุติการชุมนุมในเวลา สิบแปดนาฬิกา แต่หลังจากนั้นดูเหมือนว่า
มวลชนจะยังปักหลักอยู่นะครับ นายณัฐวุฒิเองก็ถอยร่นลงไปนะครับ
ไปอยู่นอกพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับเดี๋ยวฟังที่นายณัฐวุฒิได้ปราศัยกับประชาชน
เพื่อขอให้ยุติการชุมนุมเมื่อช่วงเย็นเอาไว้นะครับ
ใย มาเพื่อบอกพี่น้องว่า วันนี้ ภารกิจของเรา ในการทำคาร์ม็อบคาร์ปาร์ค มีผู้คนออกมาล้นหลามเป็นพลังทั่วประเทศ ส่งผลขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชากันทั้งแผ่นดินแล้ววันนี้ วันนี้ถ้านับคะแนน ถ้าเทียบกันเป็นมวย
ประชาชนชนะประยุทธ์จันทร์โอชาชนะประวิตรวงษ์สุวรรณ
ให้ราคาประยุทธ์ เราไม่จำเป็น ที่จะต้องรักษาคำพูดกับรัฐบาลนี้
แต่เราต้องรักษาคำพูดกับประชาชน
เมื่อเราประกาศกับประชาชน
ว่าวันนี้เราจะทำภารกิจขับไล่ประยุทธ์
แสดงพลังพร้อมกันทั้งประเทศ
จนยุติ ในเว

ดังนั้น เมื่อวันนี้ถึงเวลาแล้ว
เมื่อวันนี้บรรลุภารกิจแล้ว
ผมถึงมาบอกพี่น้อง มาร้องขอต่อพี่น้อง
ว่าให้เราถอยมารวมกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผม
เจรจากับเจ้าหน้าที่ พี่น้องจะให้ผมทำยังไง
วันนี้ นายประยุทธ์จันทร์โอชา ยังคงหดหัวอยู่ในบ้าน
นายประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่กล้าสู้หน้าประชาชน
ดังนั้น ก็เป็นเรื่องที่เรา จะต้องขับเคลื่อน

นี่นะคะเราได้รวบรวมสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่ช่วงบ่ายต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเวลานี้
ภาพสดคือภาพจอเล็กขวามือนะคะ
ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมรวมตัวกันอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดง
ก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนอยู่ที่บริเวณดังกล่าวจำนวนมากนะคะ

จากการชุมนุม สิบสาม สิงหาคม กรณีไฮโซลูกนัดนะคะ
นายธนัทธนากิจอำนวยที่มีรายงานข่าวว่าถูกกระสุนยาง
เข้าที่คิวด้านขวานี่นะคะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัส ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มทะลุฟ้า สิบสาม สิงหาคม

ก็มีการถามถึงความคืบหน้าอาการของไฮโซลูกนัด
แล้ววันนี้หลายคนเห็นข่าวว่าไฮโซลูกนัดตาบอดตาข้างขวาค่ะ
คือมันเป็นข้อมูลจากผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ก็คือคุณรุ้งปนัสยาแกนนำกลุ่มราศดรเป็นคนโพสต์นี่แหละค่ะ
มีข้อความบอกว่าด่วน ลูกนัดตาบอด
หลังโดนเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาเข้าที่บริเวณดวงตา
เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมา
แล้วคนก็แชร์ข้อมูลต่อกันเยอะมากนะคะ
คือก่อนหน้านี้เฟซบุ๊กของคุณนัทเอง
ได้มีการโพสต์อัปเดตความคืบหน้าอาการบาดเจ็บ
บอกว่าอาการเบื้องต้นก็คือ
ถูกลูกโลหะแก๊สน้ำตายิงเข้าที่เบ้าคิ้ว
เกิดบาดแผลรูปครึ่งวงกลมที่เบ้าคิ้วด้านขวา
ทีมแพทย์กังวลว่าการบาดเจ็บนี้อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ดวงตา ทีมแพทย์เปิด
บาดแผลพยายามตรวจดวงตาแต่มีก้อนเลือดกีดขวางอยู่เยอะ
ต้องรมยาสลบนำตัวเข้าห้องผ่าตัด
ตรวจเช็คความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับดวงตาด้านขวา
เราก็พยายามตรวจสอบให้ว่าตกลงแล้วอาการของไฮโซลูกนัดตอนนี้เป็นอย่างไร
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งก็เป็นโคศกด้วยนะคะ

บอกว่าตอนนี้ได้สอบถามไปที่แพทย์เจ้าของไข้ของไฮโซลูกนัดนะคะ
แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าตาบอดนะคะ
ยังไม่ได้มีการยืนยันว่าตาบอดตามกระแสข่าว
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการผ่าตัด
หลังจากที่รักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยก็เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าว่าตกลงแล้วอาการเป็นอย่างไร
แต่ตำรวจบอกว่าเมื่อรักษาอาการบาดเจ็บเสร็จก็จะต้องเรียกตัวไฮโซลูกนัดมารับทราบข้อกล่าวหาจากการจัดกิจกรรมชุมนุมด้วยค่ะ ครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เป็นชุมนุมคาปาร์คเนี่ยมีเกิดขึ้นหลายจังหวัดนะฮะ

ที่จังหวัดลำพูนเนี่ยนะครับวันนี้มีกลุ่มประชาชนนะฮะทั้งที่เชียงใหม่ด้วย แล้วก็ลำพูนด้วยนะครับ มารวมตัวกันกิจกรรมคาร์ปาร์คนะฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นคาร์ม็อบล้านนาต้านศักดินาทัวร์ เพื่อขับไล่และกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแบบไม่มีเงื่อนไข นะครับ
แล้วก็มีการปรับลดงบประมาณของกองทัพ แล้วให้ประชาชนเนี่ยต้องมีสิทธิ์ในการเลือกวัคซีนโควิดที่มีคุณภาพ
เลี้ยวเข้าสู่ถนนอัศดาธรเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่ แล้วก็เคลื่อนขบวนไปยังสำนักงานตำรวจภูธรภาคห้าไปยื่นหนังสือเรียกร้อง
ให้ตำรวจเป็นผู้พิทักษ์ประชาชน หยุดรับใช้เผด็จการต้องร่วมเคียงข้างกับประชาชนนะครับ
ทางผู้ชุมนุมได้ขึ้นเวทีกล่าวโจมตีการทำงานของรัฐบาลด้วยนะครับ
เดียวกันได้นำมะเขือเทศมาสามเข่งนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นำกระดาษที่มีรูปภาพของพลเอกประยุทธ์
มาโปรยตามถนน แล้วมีการปามะเขือเทศเข้าใส่
แล้วก็เคลื่อนขบวนเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่มุ่งหน้าไปยัง
อนุสาวรีสามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่
ไปแสดงออกกันต่อนะครับตรงนั้น
ส่วนที่บึงการ ทางคณะราษฎรบึงการได้จัดกิจกรรมระดมพลขับไล่รัฐบาลเผด็จการนะครับ
รวมตัวในลักษณะของคาร์มอบ
นำรถยนต์ส่วนตัวรถกระบะรถเก๋งมาจอดตั้งแถวตั้งขบวน
นัดหมายกันที่บริเวณด้านหน้าสารากลางจังหวัดบึงกาล
แล้วปล่อยขบวนคาร์มอบ ขับบีบแร่ขับไล่พระเด็จการ
คือจุดมุ่งหมายปลายทางเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีวิลัยแล้วก็อำเภอพรเจริญนะครับ
รวมระยะทางก็ประมาณหกสิบกิโลเมตร
ไปบีบแตรเป็นจังหวะส่งสัญญาณไม่เอารัฐบาล
พลเอกประยุทธ์แล้วก็ติดป้ายขับไล่ด้วยนะครับ
ชูสามนิ้วตลอดเส้นทางโดยเฉพาะตอนที่ผ่านหน้าสารากลางเข้าตัวเมืองบึงกาฬ
แล้วต้องผ่านหน้าบ้านของนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมรองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
แล้วก็มีการบีบแตรด้วยนะครับโจมตีการทำงานของพักร่วมรัฐบาลนะครับ
ขณะเดียวกันขบวนรถก็เดินทางต่อไปเนี่ยนะครับ
ตอนที่ไปที่อำเภอศรีวิลัยไปจอดไฮปาร์คเป็นจุดที่สอง
ตามลักษณะทั้งคาร์ม็อบแล้วก็ไฮปาร์ค ที่หน้าโรงเรียนศรีวิไลวิทยาตอนห้าโมงครึ่งนะครับ
จากนั้นก็แยกย้ายกันไปนะครับไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ที่จังหวัดขอนแก่นริมริมบึงแก่นนครนะครับในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ผู้ชุมนุมในกลุ่มรัศดรขอนแก่นเนี่ย มารวมตัวกันจัดกิจกรรมคาปาร์คขับไล่รัฐบาลตรงนี้นะครับ
คู่ขนานกับการจัดกิจกรรมที่กรุงเทพนะครับนำรถยนต์รถจักรยานยนต์รถหกล้อด้วยนะครับ
ป้ายข้อความขับไล่รัฐบาลด้วย นำมาแสดงออกมาเรียกร้องที่ตรงนี้นะครับ
แล้วก็มธบยี่สิบสามค่ายศรีพัชรินเนี่ยมีการหยุดปราศัยเรียกร้องให้ตำรวจกับทหาร
ให้ออกมาอยู่เคียงข้างประชาชนด้วยนะครับ
กิจกรรมของคณะรัศดรขอนแก่นเนี่ย
ทางคณะรัศดรขอนแก่นบอกว่าจะจัดต่อเนื่องไปทุกสัปดาห์นะครับ
โดยบอกว่าทุกคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน

แล้วจะเคลื่อนขบวนไปสมทบการชุมนุมใหญ่ที่กรุงเทพ
ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ บอกว่าจะไปเยี่ยมพลเอกประยุทธ์ที่บ้าน
แล้วถ้าเกิดการชุมนุมเนี่ยรวมตัวกันแล้ว
ไม่ได้ผลหรือว่าไม่มีการตอบรับมาจากรัฐบาลเนี่ย
จะถึงขั้นจัดกิจกรรมชัดดาวขอนแก่นด้วยนะครับ
ทางกลุ่มรัศดรที่ขอนแก่นเขาประกาศเอาไว้ในวันนี้นะครับ
ทีนี้ค่ะก่อนที่จะให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามสถานการณ์สดเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีภาพย้อนกลับไปนิดนึงเพราะว่ามันมีความเคลื่อนไหวตอนช่วงหัวค่ำอะค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพก่อนก่อนจะไปดูบรรยากาศสด
ประมาณสักทุ่มหนึ่งภาพนี้ค่ะ
นี่คือไฟไหม้ป้อมตำรวจจราจรใต้ทางด่วนสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
ก็มีมวลชนขี่รถจักรยานยนต์มีไม้อัดเป็นโลกกำบัง
พยายามที่จะรวบรวมคนเพื่อที่จะโต้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ฝ่าตะลุยเข้าไป
แต่ทางเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนก็โต้กลับมา
กลุ่มผู้ชุมนุมวนเวียนอยู่แถวนั้นนะคะ
ก็ที่ใต้ทางด่วนสามเหลี่ยมดินแดง
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีการใช้พลุนะคะ

ทุ่มสิบห้านายนัทธวุฒิประกาศอีกรอบ

ทุ่มสิบห้านายนัทธวุฒิประกาศอีกรอบ
ว่าได้รับโทรศัพท์

พี่น้องมวลชนเดินทางกลับบ้านนะคะ

แต่ก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้

ได้มีการสดผ่านทางเพจนะคะ
ภาพนี้บอกว่าถูกตำรวจนอกเครื่องแบบ
โตโต้เองพยายามชี้แจงว่ามันมีเหตุประทะกันที่ดินแดง

ไปจอดไว้ที่สถานีตำรวจก่อน

สุดท้ายตำรวจก็ต้องถอยกลับไป

ถ้าพี่ไม่แสดงอะไรเลย ถ้าพี่
คือผมพยายามนะเราเอาโค้ดเครื่องเสียงไป
เพื่อไปควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันบานปลาย
ให้คนกลับบ้านหลังจากจบกิจกรรม
เราไม่ได้เอาไปปลาใสด่าใครเลยวันนี้ก็ไม่ได้ปลาใสอะไรเลย
ประกาศให้คนกลับบ้านนะ

ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็เอาไปประกาศให้อยู่ตอนเนี้ย

ถ้าไม่มีรถขยายเสียงอะมันไม่ได้

ยุทธ์ก็อีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน